คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของเดือนถือศีลอด
หรือว่าเดือนรมดอนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมด้วยนะคะ
คือต้องอดอาหารตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเลย
แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปแนะนำสำหรับตลาดโต้รุ่ง
ที่จะสามารถหาของกินอร่อยที่จังหวัดสงขลาได้
น่าสนใจมากเลยตามไปดูกันค่ะ
ไปกันเลยนะคะมาที่ตลาดโต้รุ่งปาดังเบซา

ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดโต้รุ่งที่มีสีสันมากของสงขลาเลย
เป็นตลาดที่อยู่ใกล้ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียค่ะ
ทำให้ตลาดแห่งนี้ก็มีพี่น้องทั้งชาวไทยมุสลิม
ชาวไทยมาเลเซียชาวเชื้อฉายมาเลเซีย
มาร่วมจับจ่ายซื้อของกันคึกคักตลอดทั้งวันเลยนะคะ ครับ

ไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงของหวานของขาวอาหารไทยอีสานไปจนถึงญี่ปุ่น

พ่อค้าแม่ค้าบรรดาคนมาเดินตลาดเนี่ยว่าเยอะแล้วนะแต่ช่วงเดือนรอมดอนถือศิลอดเนี่ยค่ะ
โอ้โหคุณค่ะยิ่งคนเยอะเข้าไปใหญ่เลยสองฝากถนนเจ็ดร้อยเมตรนะ
รวมไปถึงตรงกลางถนนเนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองตั้งโต๊ะขายของเป็นร้อยร้อยเจ้าอะ ครับ
ก็เลยชื่อว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลานั่นเองนะ
นอกจากจะเป็นตลาดที่มีสีสันตลอดทั้งวันแล้วยังเป็นตลาดที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ให้ได้เห็นกันอีกด้วย
ใครที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดสงขลาหรือมีโอกาสไปเที่ยวสงขลาอย่าลืมนะคะแวะไปเที่ยวเดินดูกันได้
รับรองว่าจะได้แต่ของอร่อยติดไม้ติดมือกลับไปได้แต่ของร่อยทั้งนั้นเลย
ร่อยจังหู ร่อยจังหูนี่